เขาบอกว่าสวยงามมาก มาเจอกันเลยไปเจอนี่แหละโอ้โหดอกจิกเป็น ดอกจิกมากกว่านี่ ดอกจิกนี่แหละดอกจิกจิกจิกจิกจิกจิกจิกจิกเนี่ยไม่ ไม่ใช่ดอกจิกครับนั่น มันไพ่ อ๋อเหรอ ค่ะ ดอกจิกอืมดอกจิกนี่มันอยู่ในสำรับไหมคุณ ไม่ใช่ละไม่ใช่ ค่ะ เหรอสำรับอาหาร เออ คุณคิดถึงอะไร สวยอะ เออคิดไปถึงนู่นแหละ แดงเถือกเต็ม หนองทะเลเลยครับอำเภอเมือง
กระบี่ตอนนี้ก็คือดอกจิกที่เบ่งบานเต็มที่ก่อนที่จะร่วงโรยตามกาลเวลาลงสู่พื้นด้านล่างนะครับสวยงามมาก ก็ทำให้ใต้ต้น
ไปด้วยดอกจิกสีแดงอมชมพู บางส่วนยังร่วงลงน้ำสร้างความสวยงามแปลกตานะครับผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาอดใจไม่ไหวครับ อืม

มาเจอกันเลยไปเจอนี่แหละ
เข้ามาเห็นก็ได้แผ่ พังพานเพื่อกำบังฝนให้กับพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ โอ้โหพูดถึงฝนฟ้าร้องใส่เลยคุณ
เลยคุณผู้ชมก็ส่งไลน์กันมาเยอะมากว่าบริเวณนั้นแถวนั้นแถวนี้ฝนกำลังตกหนักนะคะใครที่กำลังจะออกไปไหนใช้รถใช้ถนน
ก็อย่าประมาทนะขับรถกันดีช่วงนี้ฝนตกดูแลรักษาสุขภาพ